สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้มีร่มพกร่มมีแว่นกันแดดหยิบออกมาใส่ได้เลยค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศเรียกได้ว่า
ร้อนตับแลบร้อนอุณหภูมิแตะ สี่สิบ องศาค่ะโดยเฉพาะภูมิภาคภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะคะจากการตรวจสอบเราพบว่าหย่อมความร้อนนะคะรูปตัว L แบบนี้เคลื่อนตัวลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนค่ะจะอยู่แบบนี้นะคะคาดว่าไปจนถึงกลางสัปดาห์ทำให้สภาพอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะส่วนลมทะเลที่ก่อนหน้านี้พัดเข้ามาประหอบพัดเข้ามาประเทศไทยนะคะก็ได้ลดลงไปนะคะถอยร่นไปแล้วทำให้สภาพอากาศร้อนอบอ้าวเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม
รักษาสุขภาพให้ดีในช่วงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ก่อนที่ฝนจะกลับมาตกช่วงหลังสงกรานต์ค่ะ We start off the week with a steamy temperature. Northern region is the hottest area, but the rain will come back again.